มาดูเหตุนี้ฮะเหตุนี้เจ็บสอง
เด็กวัยสิบเจ็ดเองฮะถูกกลุ่มวัยรุ่นไม่ทราบจำนวนเนี่ย
ไล่ยิงนะครับเป็นเหตุให้มีอาการบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านศรีนครินตำรวจเร่งลงพื้นที่
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ต้องสอบสวนถึงสาเหตุนะฮะที่มีการยิงวัยรุ่นนี้นะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่บริเวณข้างร้านสินทรสเต็กเฮาส์ซอยศรีนครินทร์สาม
แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ทราบชื่อก็คือนายพานุวัฒน์นะฮะอายุสิบเจ็ดปี
และอีกคนชื่อนายศักดาอายุสิบเจ็ดปีเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ขาทั้งสองข้างนะฮะ
แล้วก็ส่วนนายศักดาหนักหน่อยนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเช่นเดียวกัน
เข้าที่บริเวณราวนมซ้ายและขาทั้งสองข้าง

ทั้งสองคนถูกนำส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์

อาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วทั้งคู่
ใกล้จุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงดำนะฮะ
ทะเบียนนครนายกล้มคว่ำอยู่
จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บนะครับ

เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งย่านมินบุรี
ขณะที่ทั้งคู่ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิก
ห่างจากร้านสินทรสเต็กเฮาส์ประมาณสองร้อยเมตร
มาพบคู่อบริขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ชักปืนนะครับคาดว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์

ขี่ประคองรถมาที่ข้างร้านสเต็กเพื่อขอความช่วยเหลือ
ส่วนคนร้ายยังไม่แน่ชัดว่ามีกี่คนนะครับ
ขี่รถหลบหนีมุ่งหน้าถนนศรีนครินขาออก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเร่งสอบสวนผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ